ที่ชัยนาฏวันนี้มีคดีโหดเยี่ยมเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
มีชายคนหนึ่งชื่อว่านายตีนะฮะ
เขาก็หึงผู้หญิงที่เป็นแฟนเก่าของเขา

ก่อนจะมาเจอกับผู้ต้องหาคนนี้นะครับ

ใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต

ตอนนี้บอกว่าขอให้ตำรวจเนี่ย

น่ารันทดเศร้าสลดใจมากนะครับ
ลูกชายทั้งสองคนของนางจันทิมาฤทธิสุริอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ได้กราบลาแม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะทำพิธีรดน้ำศพนะครับ
หลังจากที่ได้รับศพจากการตรวจพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจมาเรียบร้อยแล้ว
นางจันทิมาเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกนายจักริดรักจับ
หรือว่าในตีอายุห้าสิบเอ็ดปีใช้ปืนยิงที่ศีรษะจนเสียชีวิต
ร้านขายของชำที่ตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรี
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
สาเหตุก็มาจากเรื่องของการหึงห่วงฮะ
คือในตีเนี่ยมาขอดูโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
แต่ผู้ตายไม่ให้ดู
ก็เลยโมโหแล้วก็ยิงเขาจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
คือเหมือนกับจะเช็คแหละว่าผู้ตายไปมีใครใหม่ไหม

เลิกไปแล้วพอกลับมาเจอเขาแล้วก็จะมาขอดูมือถือเขา
ว่ามีการติดต่อกับใครอะไรยังไงไหม
ซึ่งซึ่งมันมีสิทธิ์อะไรใช่ไหม

เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ดูนะครับ
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าก็เห็นในตีมาตลอดนะ

หลังจากที่ พ่อนี่ก็จากไปหลายปีแล้วนะครับ
แม่ก็เลิกรากับในตีไปแล้วด้วยนะ
ตอนที่ในตีอยู่กับแม่เนี่ย

หรือว่าอารมณ์รุนแรงแล้วก็โหดเยี่ยมแบบนี้
เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยอยากให้ในตีมามอบตัว

หรือว่าโลกสังคมออนไลน์ทั้งหลาย

ขอให้รีบแจ้งเบาะแสกับตำรวจด้วย
อยากจะให้เขามามอบตัว มารับความผิดที่เขาได้ทำไว้
อืม โครงการนะครับของเขามันมันโหดเหี้ยมเกินไป
สังคมก็ไม่น่าจะเอาเขาไว้
ก็วอนสื่อมวลชนแล้วก็ ทางโลกโซเชียลนะครับ
ช่วยกัน ตามจับคนร้ายเพื่อมาลงโทษให้ผมด้วย

ล่าสุดตำรวจสพสันบุรีที่ชัยนาธได้รวบรวมพยานหลักฐาน
คำร้องต่อสารเพื่อขอหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะครับ

นำกำลังไปตรวจค้นตามจุดต่าง
ที่คนร้ายคาดว่าจะกบดานอยู่
ก็คาดว่าน่าจะได้ตัวในเร็วนี้นะฮะ